คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามเหตุนี้กันก่อนนะครับที่จังหวัดตราดนะฮะค่ะ
ทำไมรู้ไหมฮะนี่คนขับเขาให้การแบบนี้
ก่อนจะมาทะลุกำแพงบ้านคนอื่นเนี่ยกำแพงชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่ากำลังเลี้ยวนะเลี้ยวรถตรงสี่แยกเนี่ย
เอาล็อกแล้วจะตีคืนไม่ได้เลยคุณ ก็เลยออกมาอยู่ในสภาพนี้พุ่งทะลุกำแพงเหรอ ใช่ฮะเนี่ยไปค้างคาอยู่ตรงนี้เลยนะ
กำแพงแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะฮะบริเวณสามแยกไฟแดง
โรงพยาบาลตราดนะครับตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
ที่เกิดเหตุเห็นรถคันนี้ไหมฮะรถกระบะโตโยต้าสีบรอนทอง
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าสองศูนย์แปดตราด
พุ่งชนกำแพงโรงพยาบาลตราดจนทะลุกำแพงของโรงพยาบาลเข้าไปทั้งแถบเลย
นี่เป็นโรงพยาบาลนะฮะเศษปูนจากกำแพงเนี่ยกระจายเกลื่อนฮะ
ส่วนรถกระบะด้านหน้าแน่นอนพังเสียหายยับเยินนอกจากนี้ยังมีหัวจ่ายน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค
หัวแดงนะฮะถูก ชนเสียหายนี่ภายในคุณ นี่ภายในรั้วของโรงพยาบาล ค่ะ
เอ้าเห็นแต่หัวรถกระบะฮะตัวรถกระบะอยู่ข้างนอกนะครับ
คนขับรถกระบะคือนายวิสิตทรัพย์มีมาอายุสามสิบแปดปีไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ให้การกับตำรวจแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผมขับรถกระบะคันนี้แหละครับออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อจะกลับบ้าน
พอมาถึงตรงแยกไฟแดงตรงนี้กำลังเลี้ยวรถเลย
พวงมาลัยมันล็อกกลางแยกเลยเอ้าทำยังไงดีคุณ
พวงมาลัยคืนไม่ได้ ก็ต้อง ปล่อยมันไปแบบนี้ครับ นั่นน่ะ สิ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันรถมันก็เลยพุ่งทะลุกำแพงของโรงพยาบาลนะครับ

พอไปกินก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บ พอกลับมาปุ๊บ
รถมาออกมาจากไฟแดงปุ๊บเข้ามาเลี้ยวปุ๊บ
พวงมาลัยล็อกแป๊ก พี่นึกถึงความเข้าใจป่ะ
ตามไปอันนี้แล้ว เนี่ยพี่ก็เลยต้องปล่อยคุณ เนี่ยแล้วสภาพพวงมาลัยมันยังแบบ ค่ะ

ยังหักซ้ายอยู่เลยยังไม่คืนเลยมันล็อกแบบนี้เลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสพเมืองตราดนำตัวของนายวิสิตคนขับรถกระบะไปสอบสวน
รวมทั้งก็ต้องตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอล
ก่อนพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องดูนะนะเรื่องรถเนี่ยว่าเอ๊ะพวงมาลัยมันมันค้างแบบนี้
มันล็อกแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
ต้องตรวจสอบ สภาพรถนะ พออ่านข่าวไปบางที กลัวเนอะ เออ